วันนี้เนี่ยก็เข้าวันที่สิบสี่แล้ว หลายคนก็ชอบเพลงที่เราเปิดเข้ารายการกันมา
ส่งไลน์มาบอกกันเยอะเลยนะคะเราก็เลยจะพาไปดูเรื่องของจอมปลวกกันหน่อย
จอมปลวกเหรอ ใช่จอมปลวกเนี่ยบางคนดูแล้วมีความหวังนะ
บางคนดูแล้วเอ๊ะดูทำไมไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดไปที่นี่แล้ว
คุณมีความหวังแน่นอนเพราะเขาบอกว่าเจอจอมปลวกแล้วเจอฤษี ฮะ
เจอฤษีด้วยฤษีเป็นยังไงมาทำไมมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
ตามไปดูกันเลยที่จังหวัดราชบุรีค่ะเมื่อวานนี้นะคะจากกรณีที่มีชาวบ้านเนี่ย
เข้าไปทำบุญภายในสำนักสงฆ์พรหมรังศรีตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เก้าทับสอง
หมู่สองตำบลน้ำผู้อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีแล้วก็ไปพบกับรูปปั้นฤษี
ที่โผล่จากดินโผล่ขึ้นมาภายในสำนักสงฆ์เนี่ยค่ะคุณ
คุณดูรูปปั้น รูปปั้นเนี่ยปั้นเป็นรูปฤาษีเลยหรือเปล่า เหมือนมากนะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าดูยังไงก็เนี่ยรูปปั้นฤษีอะ
ชาวบ้านก็บอกกันว่าเหมือนฤษีเลยนะคะอยู่ที่บริเวณด้านหน้ากุฏิพระ
แล้วก็มีคนนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดีย ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ย อืม
ทราบข่าวแล้วก็พากันมาขอโชคขอลาบนั่นเองครับพระบุญยงอภิลาโพ
เจ้าสำนักพรหมรังศรีก็ท่านก็เผยบอกว่ารูปปั้นฤษีเนี่ยนะคะ
พบมาเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว เนื่องจากว่าลูกศิษย์จะมาทำการสร้างกุฏิหลังใหม่ให้
จึงได้มีการปรับกองดินที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวให้มันราบ
เมื่อฝนตกลงมาชะล้างหน้าดินปุ๊บเนี่ย
จึงทำให้เห็นเป็นรูปร่างขององค์ฤษีขึ้นมาแบบนี้ เขาเชื่อว่าเกิดจากทางธรรมชาติใช่ไหม
คือเขาเชื่อว่ามันอาจจะปั้นขึ้นมาในอดีตหรือยังไงที่ปั้นมาจากเนื้อดินเก่า
เพราะว่าหน้าตักเนี่ยกว้างประมาณเก้านิ้ว
หลังจากนั้นก็มีการปรับพื้นที่แล้วก็มีชาวบ้านมากราบไหว้บูชา
และก็มีการช่วยกันทำหลังคาคลุมฝนให้กับฤษีแบบนี้
เพราะว่าลูกศิษย์จะได้เข้ามากราบไหว้มาทำบุญมาขอพรกันไปนะคะ
ครับแต่ว่านอกจากจะพบกับรูปปั้นฤษีแล้วเนี่ยยังพบกับนี่ค่ะ
อะไรฮะ สมุดโบราณมีตัวอักษรแบบขอมอยู่
อยู่ใน บริเวณเดียวกับที่ พบ รูปปั้น ฤาษีเลยนะคะ มันมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างในก็รู้สึกว
ก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะมีการฝังเอาไว้พร้อมกัน
เมื่อร้อยกว่าปีก่อนนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
พระบุญยงเองนะคะท่านก็บอกว่าไม่ได้อยากให้ชาวบ้านมางมงาย
กลายเป็นเรื่องเสื่อมเสียกันไปนะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
คาดว่าจะเป็นดินปั้นจากสมัยโบราณที่ปั้นแล้วก็ฝังไว้ตรงนี้
พร้อมกับสมุดอัคระโบราณอัคระขอมโบราณแบบนี้
สรุปแล้วมันน่าจะมีคนมาปั้นนั่นแหละเนาะ ใช่แต่ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อเนี่ย
เขาก็คิดว่าเอามาขอโชคขอลาบเผื่อจะได้ความเป็นสิริมงคลกลับบ้านไป
เพราะว่ารูปลักษณ์จากดินเนี่ยมันเหมือนเกิดมาจากจอมปลวกไง
คนก็เลยคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเองแต่จริงแล้วเนี่ย
เอาจริงถ้ามันเป็นดินจริงนะแล้วอายุเป็นร้อยปีอะ
ทำไมมันไม่แยกสลายไป เออ เออนั่นน่ะสิ
ก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใช่แล้วค่ะ